เจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีนะคะ มาพบกันกับน้องเฟื่องทุกเช้าแบบนี้ในช่วงสายตรวจโซเชียลค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ อัปเดตข่าวสารบนโลกโซเชียลกันกับเฟื่องเช่นเคยนะคะ
ข่าวแรกเป็นข่าวที่กำลังเป็นประเด็นร้อนบนโลกโซเชียลหลายเพจดังก็วิพากษ์วิจารณ์ค่ะ
กรณีการจัดระเบียบทางเท้าหน้าสยามสแควร์พยายามมาหลายครั้งแล้วนะคะ
แล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พยายามจะเคลียร์พื้นที่บริเวณนั้น
แต่ว่ามีแม่ค้าหลากหลายนะคะก็ยังปักหลักขอความเห็นใจอยู่ค่ะ
จากกรณีที่กรุงเทพมหานครนะคะมีการยกเลิกจุดผ่อนผันบริเวณทางเท้าสยามสแควร์
ส่งผลให้กลุ่มผู้ค้ากว่า สามร้อย คนเกิดความไม่พอใจค่ะ
แม้ว่ากรุงเทพมหานครจะหาพื้นที่รองรับนะคะให้ไปขายสินค้าบริเวณใต้ทางด่วนพงพระราม
ใกล้สี่แยกอุรุพงศ์ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็รองรับผู้ค้าได้ประมาณ หกร้อยยี่สิบ ราย
แล้วก็ไม่เก็บค่าเช่าในเบื้องต้นนะคะ แต่กลุ่มผู้ค้าก็บอกว่าทำเลใหม่เนี่ย
เช่นในปัจจุบันค่ะ ด้านชาวเน็ตก็ร่วมแสดงความคิดเห็นดุเดือดนะคะ
โดยเฉพาะในเพจวิจารณ์หนังชื่อดังอย่างอวยไส้แตกแหกไส้ฉีก
ว่าผู้ค้าไม่ควรประท้วงเพราะว่าทางเท้าเป็นสาธารณสมบัติ
อีกทั้งการที่มีกลุ่มผู้ค้าแผงลอยตั้งขายของ
จากทางเท้าจะโดนลุกล้ำแล้วยังลามไปถึงถนนเลนซ้ายอีกหนึ่งเลนค่ะ
เนื่องจากพ่อค้าแม่ค้าจอดรถส่งของ
แล้วก็แต่ละคันเนี่ยก็เป็นรถหรูทั้งนั้นเลย
ล้อสถานการณ์นี้จนมีชาวเน็ตแชร์ออกไปจำนวนมาก
อดคล้องกับอีกหลายเพจที่เห็นด้วยกับการจัดระเบียบในครั้งนี้นะคะ
ก็มีภาพของคนประท้วงภาพวาดคล้ายกับสถานการณ์จริงเหมือนกัน
เราผ่านไปตรงสยามนี่ก็เห็นประมาณนี้แหละ
มีรถแท็กซี่มีแผงลอยนะคะ
ด้านฝั่งผู้ค้าและประชาชนบางส่วนเนี่ยก็มองว่าถ้าจัดระเบียบแล้ว
ควรจะทำทุกพื้นที่ค่ะไม่มีการยกเว้น
ไม่ใช่ทำเป็นจุดเพราะทำให้เกิดความรู้สึกว่าไม่ยุติธรรม
อีกทั้งยังมองว่าเป็นการผลักให้คนเดินเข้าห้างสรรพสินค้ามากขึ้นหรือเปล่า
เพราะต้องยอมรับว่าสินค้าหรือว่าของกินในห้างเนี่ย

พนักงานห้างร้านบางส่วนก็ยังต้องพึ่งพาร้านค้าแผงลอยเป็นประจำในแต่ละวันนะคะ
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวว่า สาม ปัจจัยหลักในการจัดระเบียบอย่างยั่งยืนคือ หนึ่ง
เจ้าหน้าที่ภาครัฐต้องดูว่าเอาจริงมากน้อยแค่ไหนนะคะ
รวมถึงกฎหมายเนี่ยควรปรับปรุง เนื่องจากบางรายขายได้หลักหมื่นต่อวัน
พอตำรวจไปจับเสียค่าปรับแค่ สองพัน บาท
เป็นใครๆก็ยอมที่จะทำผิดกฎหมายนะคะ ข้อ
ค่ะผู้ซื้อผู้บริโภคควรปรับตัวไม่ซื้อไม่อุดหนุน
เพราะถ้าไม่มีคนซื้อผู้ขายก็อยู่ไม่ได้
แล้วก็ข้อสามค่ะผู้ค้าควรมีจิตสำนึกนะคะ
ว่าการตั้งร้านค้ากีดขวางเป็นการริดรอนสิทธิ

ถ้าประชาชนที่สัญจรลงไปเดินบนถนน

จะรับผิดชอบชีวิตของเขาไหวไหม
นอกจากนี้แอดมินเพจดังกล่าวยังบอกกับทีมข่าวอีกว่า
บอกว่าเอ๊ะถ้าผมสนใจจะมาขายของบ้าง

ผู้ค้าตอบมาว่าจ่ายค่าปรับรายวันให้เจ้าหน้าที่เทศกิจ

อ้าวถามไปยังผู้ค้าบอกว่าค่าเซ้งจ่ายให้ใคร
ผู้ค้าก็ไม่ยอมตอบคำถามเลี่ยงไปนะคะ
ทั้งนี้นายสัจจะคนตรงรองผู้อำนวยการ

ระบุว่าเบื้องต้นได้พูดคุยกับกลุ่มผู้ค้า
แล้วก็ขอให้ชุมนุมด้วยความสงบ
วันนี้เวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาที
ได้นัดให้กลุ่มผู้ค้าส่งตัวแทนเข้าประชุม

เพื่อหาแนวทางร่วมกันต่อไปนะคะ

คือที่รายการถามตรงๆกับคุณจอมขวัญลาวเพชรเมื่อคืนนี้เนี่ย

พ่อค้าที่อยู่ในพื้นที่ที่เป็นคนที่ออกมาประท้วง

เขาบอกว่าคือจริงแล้วไม่ใช่จะดื้อไม่ย้ายนะ

แต่เขาบอกว่ายังไม่มีการจัดพื้นที่ในการไปขายใหม่ให้เขาเลย
แต่ที่บอกว่าที่เนี่ยใต้ทางด่วนพงพระรามเนี่ย

อยากจะให้หาที่ที่เขาสามารถขายได้
แล้วมีคนไปซื้อเขาได้ไหมในลักษณะแบบนี้นะ
เขาบอกว่าคือไม่ได้ดื้อว่าไม่ย้ายออกซะเลย
คือเรื่องนี้หลายคนก็มีสองมุมที่มอง
มุมหนึ่งก็มองว่าจริงหาบเร่แผงลอย

มันก็ต้องอยู่ในกรอบในกฎในเกณฑ์ในระเบียบที่

เพราะว่าหลายคนเขากังวลกันก็คือว่า
คือตรงนี้ที่มันแน่นมากเดินไม่ได้

คือถ้าไม่ได้ช้อปปิ้งนะก็ต้องลงไปเดินตรงถนน

แล้วก็ถนนก็จะมีรถสาธารณะรถแท็กซี่รถตุ๊กมาจอดอีก

มองไปถึงจุดที่ว่าถ้าเกิดมันมีอุบัติเหตุ

ก็เดี๋ยวรอดูสิบโมงครึ่งวันนี้ใช่ไหม

ต้องติดตามกันต่อค่ะเรื่องนี้นะคะ